โดนวัดรอยเท้าอีกแล้วฮะเสียชัดสายเปย์
จากคุณลุงที่ว่านี้มีอีกท่านหนึ่งฮะ

โดนไปโดนมาสี่เดือนโดนไปสองล้านกว่าครับ
ช้หนี้เอง หนูอยากได้ล้านหนึ่ง แล้วยังจะกล้าทวงเขาอีกไหม น้องเขาอุตส่าห์ส่งคลิปกลับมาให้เสี่ยคนนี้
วิทย์ฮะพี่วิทย์หรือเสี่ยวิทย์อายุ สี่สิบแปด แล้วนี่หนุ่มใหญ่ครับ เจอน้องจิ๊บเป็นดาว TikTok น้องจิ๊บเนี่ยอายุหลัก สามสิบ
ด อยู่จังหวัดระยองน้องจิ๊บน่ารัก น้องจิ๊บน่ารักทำให้เสี่ยวิทย์หรือพี่วิทย์หลง
หมดทั้งตัวและหัวใจหลงขนาดไหนบัตรเครดิตชีวิตไม่เคยมีพี่ไปทำ
บัตรเครดิตแบบกดเงินสดล้วนออกมาได้

บัตรเงินสดโดนไปอีกหมดบัตรเลยฮะ

ยังเอาทองที่เก็บสะสมไว้ไปจำนำ

เอารถที่มีอยู่คันสองคันที่มีอยู่เท่านั้นเองฮะ

ส่งเงินให้กับน้องจิ๊บติ๊กต๊อก

ยังไม่จบเอาบ้านที่ใช้อยู่อาศัย

บ้านจำนองเอาบ้านไปจำนอง

รอบนี้โดนไปสบายใจเลยฮะ
ล้านกว่าในรอบประมาณสักสี่เดือนเห็นจะได้

แต่สักพักเดียวเนี่ยน้องจิ๊บเหมือนตีตนออกจาก

พอตีตัวออกจากบอกเราเข้ากันไม่ได้
พี่วิทย์บอกก็กูให้ไปหมดแล้ว

ดังนั้นน้องจิ๊บก็เลยตีตนออกห่าง

อ้าวพีวิทย์บอกมารู้ตัวอีกที

โดนแล้วเหรอเอาเพิ่งรู้เหรอจ๊ะ อะไรจ๊ะ เขาเคยเจอกัน เคยมาอยู่ที่บ้านกันอันไอ้ เรื่องเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง ได้มาอยู่กันได้มาอยู่ที่บ้านเดียวกันควรจะ เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ไปไปมาสี่เดือนเวลาฮัน ถาม นิดดิ เขาเคยเจอกันหรือยัง อ๋ออ๋อ อ่า อืมอืมโดนไปเป็นล้านอะ ตรงปกตรงปกค่ะ
หมดเร็วเหลือเกินหม้อข้าวยังไม่ทันจะดำเลยน้องจิ๊บตีตัวออกห่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นงานนี้เสี่ยวิทย์
คือผู้ช้ำตรมอยู่คนเดียว
แต่เสียวิทย์หลับตานึกเฮ้ยกูเหมือนใครวะ

เสียชัดมีน้ำใจขนาดไหน

จริงผมคุยกับเสียชัดแล้วนะครับ

เองก็โดนเยอะโดนเยอะอะไรอย่างนี้ครับ

เราไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาใช่ไหมคะ ครับผม

เราก็เราก็คุยกับเขาตลอดว่าเนี่ย
พี่ต้องมาจ่ายให้หนูเนี่ยทุกเดือนเนี่ย

แล้วพี่ไม่มีจ่ายเนี่ยแล้วจะทำยังไง
เขาก็บอกว่าพี่หาหมุนไปก่อน
อย่างนู้นงี้แล้วก็เริ่มบ่ายเบียงนะครับ
หนักเข้าก็ชวนทะเลาะชวนเลิกชวนอะไรแบบนี้ครับ
โทรสามสี่ร้อยประมาณสามร้อยกว่ารอบเขาก็ไม่รับ
รับบ้างก็คุยตัดว่ายุ่งทำงานอะไรพวกนี้
คุณบอกเราว่าชัดเจนแล้วว่าคุณโสดนะครับ

ก็เข้าข่ายว่าคุณหลอกลวงแล้วนะครับ

ต่อไปก็ อาการเริ่มเปลี่ยนครับ
เราก็เริ่มสังเกตว่าอาการเริ่มเปลี่ยนไป
พอบอกว่าให้มาหาเขาก็ไม่มาหา
พอเราบอกว่าเราไปเขาบอกว่าไม่สะดวกครับ
พี่วิทย์อีกทีพี่วิทย์เอาเงินให้น้องเขายังไง
ให้ทุกรูปแบบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเงินสด

ที่สำคัญไปกว่านั้นคือตอนแรกที่คุยกันบอกโสด
ไปมาพอตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
มีลูกหรือยังก็ไม่รู้จะมีผัวแล้ว
พี่วิทย์ไปเจอว่าน้องชิปมีผัวแล้ว
อันนี้มันยิ่งเจ็บช้ำระบมหัวใจ

แต่น้องจิ๊บบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ทั้งหมดที่เอามามันคือการหยิบยืม

หนูขอพี่ก็ให้หนูขอพี่ก็ให้หนูขอก็พี่ให้
นั่นคือการให้หนูโดยเสน่หา
อยากจะเอาหมดเนี่ยไปฟ้องเอาเอง

คนเป็นแฟนกันอะพี่ แล้วเขาก็เต็มใจช่วยหนูอะเออแต่หนูไปอยู่แล้วหนูอยู่ไม่ได้อะแล้วเขาก็มา
ทวงนู่นทวงหนี้ประจานหนูแบบเนี้ยพี่เขามาทำประจานอย่างเงี้ยถ้าเขาอยากได้เงินเขาก็ไปฟ้องศาลเอาเลย เขาให้ด้วยความเสน่หา
หนูไม่ได้ไปหลอกลวงต้มตุ๋นเขาหนูไม่ได้เป็น สาวบริการนะที่จะไปนอนกับใครง่ายแล้วไปหลอกเงินเขาอะหนูก็รักเขานะพี่ไม่ใช่ไม่รัก
เอาเอาไงล่ะพี่วิทย์ชาวสงขลา

ต้องแยกนะคะต้องแยกกัน

ถ้าเกิดว่าคุณวิทย์อยากจะฟ้องร้องเนี่ย
ถ้าเกิดว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยก็คือมันเคยมีมาแล้ว

แต่ถ้าพี่วิทย์มีหลักฐานว่า

ต้องชดใช้หนี้คืนนะคะอันนี้ฟ้องได้

พี่วิทย์กำหมัดเพื่อที่จะไปกดออด

เดือนเจอไปสองล้านกว่าครับ